สนามเลือกตั้งในวันนี้เนี่ยนะคะมีความคืบหน้า
หลังจากที่มีคลิปกล่าวหาทีมงานผู้สมัครสอสอ
เขตเจ็ดนครราชศรีมาของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
แจกเงินให้กับประชาชนที่มาร่วมฟังปราศัย

ซึ่งเรื่องนี้นะคะพักที่ถูกกล่าวหาก็แถลงยืนยันค่ะ

คลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็แชร์กันมากเลยในโลกออนไลน์นะคะ
ลักษณะเป็นการกล่าวหาทีมงานผู้สมัครสอสอเขตเจ็ด
นครราชศรีมาจากพักการเมืองพักหนึ่ง
เงินให้ประชาชนรายละหนึ่งร้อยบาท
ก็เป็นคนที่มาฟังเขาปราศัยหาเสียงนี่แหละนะคะ
ซึ่งนายวิรัติรัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพักพลังประชารัฐนะคะในหัวหน้า
ในฐานะหัวหน้าทีมจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็เป็นสามีของนางทัศนียารัตนเศษ
สมัครสอสอนครราชศรีมาเขตเจ็ดพลังประชารัฐ
วันนี้ก็ยืนยันนะคะว่าคนในคลิปเนี่ย
ไม่ใช่ทีมงานของผู้สมัครของพัก
ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นการจัดฉากขึ้นมา
แล้วแจ้งความไว้แล้วค่ะเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน
ล่าสุดทางผู้สมัครเข้าพบกรกตจังหวัดแล้ว
แล้วเชื่อว่าคลิปนี้จะไม่กระทบกับคะแนนนิยมของผู้สมัครค่ะ
ขณะที่พันตำรวจโทรพีพงศ์จิรพัฒนาลักษณ์
ผู้อำนวยการกรกตนครราชศรีมา
บอกว่าได้ส่งชุดเคลื่อนที่เร็วออกไปตรวจสอบแล้วค่ะ
แล้วก็ประสานไปที่ตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรี

ยืนยันนะคะว่าจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา

สมัครสอสอยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะเรื่องของการหาเสียงนะคะ
ส่วนสีสันทางการเมืองค่ะ

เลือกตั้งพักการเมืองต่างก็ลงพื้นที่เข้มข้น
แต่คุณผู้ชมคะก็จะมีพักการเมือง
ที่ไม่ได้ลงทะเบียนกับกรกตมาหาเสียงกับเขาด้วย

คุณผู้ชมค่ะอันนี้คือพักควะโต
พระควโต แล้วชวนไปกากบาทวันที่ สามสิบ เมษายน

ไปดูกันว่าทำไมอันนี้คือเขาคืออะไร
พักอะไรเลือกตั้งอะไรยังไงค่ะ

อย่าลืมมาพระควโตณวัดใหม่นาบุญกับผมนะครับ
และอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนะครับ
ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับผม
ชวนไปวัดนะคะคุณผู้ชมคุณนัทพงศ์

เขาบอกสามสิบเมษายนเนี่ยคือ
น้องกวางตุ้งคนนี้เขาไม่ใช่ผู้สมัครสอสอ
แต่เขากำลังจะอุปสมบท
วันที่ สามสิบ เมษายนก็เชิญชาวบ้านมาร่วมงาน
แบบเข้ากระแสแจกการ์ด
ด้วยการทำป้ายแบบนี้ด้วยแจกการ์ดด้วยนะคะ
แล้วก็ทำป้ายล้ออิงไปกับกระแสการเลือกตั้งนะคะ
ก็เขาจะบวชนะคะในวันที่ สามสิบ เมษายนนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนป้ายของอีกพักหนึ่งนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเรียกว่า พักก้าวไก่คุณผู้ชม

อันนี้ป้ายจริงนะสีเสอฟ้อนต์เฟ้นอะไรนะคะ

พรรคก้าวไก่ไม่ใช่ก้าวไกลนะคะ

พักนี้ทำการอยู่ที่ที่สี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งจังหวัดสมุทรสงคราม
นโยบายของเขาคือปิดสวิตช์สามหอค่ะ
หอของเขาคือหิวโหย
แล้วก็หาปิดสวิตช์ด้วยเหนียวไก่ไฟแดง

นี่ผู้ประกอบการเขาก็ใช้กระแสเลือกตั้งนี่แหละนะคะ
หาเสียงโฆษณาซะเลยนะคะ
พักเก้าไก่ก็คือร้านขายข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวไก่

เห็นเห็นหัวหน้าพักไหมเนี่ยยืนถือข้าวเหนียวไก่อยู่เนี่ย
ข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวไก่ถุงละยี่สิบนะคะ
ปิดสวิตช์สามหอหิวโหยหา
เออนะคะก็เป็นความคิดสร้างสรรค์จริง
ถึงขั้นที่ว่าผู้สมัครของพรรคก้าวไกลเอง

สำหรับพรรคก้าวไก่ค่ะ